คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้อันนี้ก็เกี่ยวกับหมาเหมือนกัน
แต่เป็นหมาจรนะครับหมาจรไม่มีเจ้าของ
มันไล่กัดคนนะครับวิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลย
โดนกัดเจ็บไปสิบสามคนแต่ที่กลัวคือ มันบ้าปะเนี่ยหมาเนี่ย
นี่เป็นหนึ่งคนที่โดนครับมันกัดขึ้นไปตรงไหนนะ
กัดสูงมากเลยนะ เนี่ยฮะมันกระโจนกัดขึ้นมา
แถวแถวสะโพกเลยไหมหรือเอวไหมนะครับผู้ชายเสื้อสีฟ้า
จะเดินเข้ามาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อครับหมาจรมันกระโจนเข้าใส่
กัดแล้วมันก็วิ่งหนีไปจากนั้นหมาตัวนี้กัดไปเรื่อยครับ
กัดไปเรื่อยเลยกล้องวงจรปิดในร้านตัดผมจะเห็นว่า
ช่างกำลังตัดผมให้ลูกค้าอยู่คุณผู้ชมนะหันไปดูแล้วนะครับ
ก็ต้องหยุดตัดชั่วขณะแล้ววิ่งออกไปนอกร้าน
เพราะว่ามีคนตะโกนขอความช่วยเหลือบอกถูกหมากัดหมากัดนะครับ
แล้วพาเข้ามาในร้านก่อนมาประถมพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
แถวโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำครับพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ้โหไอ้หมาตัวนี้นะ
ท่าทางก็ไม่ค่อยดีเลยดูมันกระวนกระวายดูมันแบบว่า
แม่ตื่นตื่นมีน้ำลายอยู่ที่ปากตลอดด้วย

เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ให้เข้ามาระงับเหตุครับ
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงอ้าว

มีชาวบ้านข้างๆกับเขาเขากำลังวิ่งไล่ตีมันเพื่อที่จะจับมันอยู่
แต่มันก็วิ่งมากัดผมก่อน แล้วก็มันกัดไม่ปล่อยเลยประมาณห้าวิ
มาถึงปุ๊บมันก็ขย่ำเลย อ่า ขย่ำมันก็แกว่งไปแกว่งมา
ไม่รู้จะทำไงผมก็เอากำปั้นตีเลยตีแล้วมันก็ปล่อย ปล่อยแล้วมันก็ไป
โอ้ใจไม่ค่อย ดีสิ เวลา เราได้ยิน บอกว่า หมา เวลา สุนัข บ้ามันไปกัดใครเสร็จปั๊บ มีชาวบ้าน ข้างๆเขาก็กำลังวิ่งไล่ตีมันเพื่อ ที่จะจับมันอยู่ แต
มันมักจะตายใช่ไหมเอาความคืบหน้าวันนี้นะครับนายอภิชาติสุวรรณชัยรบปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์
พอท่านทราบข่าวก็ให้เจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วครับไปไล่ติดตามไอ้หมาตัวนี้
กระทั่งไปพบว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับ อ๋อ ชาวบ้านเป็นคนทำให้หมามันตายนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามันตัวเมียอายุสักสองสามปีก็เลยเอาหมานะครับ
ไปพิสูจน์ที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อดูว่ามีเชื้อไหมล่าสุดใครที่โดนกัดสบายใจได้นะครับ
รักษาบาดเจ็บอย่างเดียวเพราะว่าหมาไม่พบเชื้อพิสุนักบ้า
คุณผู้ชมสำหรับสำหรับจังหวัดบุรีรำนะครับมีหมาจรจัดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว
ตัวที่ผ่านมาประสุทธิ์ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าได้เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับยังไม่พบเชื้อพิษสุนัขบ้าแต่อย่างใดครับ